ต่อหน่อยนะฮะหลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับระเบียบใหม่ในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ซึ่งออกมาโดยราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่เป็นระเบียบของกระทรวงมหาดไทยฉบับใหม่
จากทางคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นผู้กำหนด แต่โดยหลักเกณฑ์หลักๆแล้วเนี่ยเนื้อหาหลักกรอบสำคัญเลยก็คือ
ผู้จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้
หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ
ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะไปกำหนด

งบประมาณต่างในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

แบบที่ว่าคนไม่ได้ก็คือผู้ที่เป็นผู้ได้สวัสดิการ

คือจะทะลุไปถึงหนึ่งแสนล้านบาท

ควรจะเลือกใช้หลักเกณฑ์แบบไหน
ให้ไม่ครบทุกคนหรือว่าให้แบบถ้วนทั่วทั่วถึง
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี
นะครับได้ตอบคำถามเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เรื่องนี้
หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
โดยเฉพาะทางพักเก้าไกลเองก็ออกมาวิภาควิจารณ์เยอะเลย
บอกเอ๊ะรัฐบาลรักษาการมาลักไก่เปลี่ยนหลักเกณฑ์ได้ยังไง
ทำไมไม่รอรัฐบาลใหม่นะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่า
เรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะฮะ
เพราะผู้สูงวัยในประเทศไทยมีมากขึ้นเรื่อย
จึงต้องดูว่ารัฐบาลมีเงินมากน้อยแค่ไหน
อย่าไปฟังเสียงจากคนที่ไม่เคยทำไม่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อน
เพราะฉะนั้นไม่อยากจะตอบโต้
ก็ดูประเด็นประเด็นที่ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจ
หรือเข้าใจแล้วแกล้งไม่เข้าใจก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะในเรื่อง
คนที่เคยมีได้รับอยู่แล้วก็คงได้เหมือนเดิม

ให้มันอะไรล่ะให้มันเพียงพอในวันข้างหน้า
อันนี้ก็ไม่ได้ไปให้โดยตรงอยู่แล้วนะก็ให้ทางประตูภาษีก็ว่าไป
เพราะฉะนั้นอย่าไปฟัง หลายหลายอย่างก็มาจากคนที่ไม่ได้ไม่ได้เคยทำไม่เคยเป็นรัฐบาลมามาพูด
ผมก็ไม่อยากไม่อยากจะมาตอบโต้ตรงนี้นะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
วันนี้ก็ชี้แจงนะครับบอกว่าเรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูล
ที่กำหนดไว้ว่าประชาชนต้องมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพโดยเฉพาะผู้ยากไร้
เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์เนี่ยก็ต้องออกระเบียบใหม่นะครับ
ยืนยันว่าคนที่ได้อยู่นะฮะยังได้เหมือนเดิม
ส่วนผู้ที่กำลังจะได้แล้วหลักเกณฑ์ใหม่ยังไม่ออกโดยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ย
อันนี้ท่านก็จะได้ตามเกณฑ์ที่เขามีไว้อยู่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอฟังว่าถ้าจากนี้ไปเขาออกเกณฑ์ใหม่มาเนี่ยจะใช้เกณฑ์แบบไหน
ซึ่งอาจจะต้องรอให้รัฐบาลใหม่เข้ามาทำงานก่อน
ว่าทำอย่างไรจะอยู่ในข่ายว่าทั่วถึงและเป็นธรรม นะครับ
ถ้าพูดถึงจะจ่ายทุกคนก็ได้ จ่ายมากจ่ายน้อยก็ได้
มีรายได้มากอาจจะไม่จ่ายก็ได้
ผมได้คุยกับคุณวิโรธแล้วคุยกับคุณจุติไกรเลิกรัฐมนตรีพม.
ซึ่งกำกับดูแลคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
คือคุณจุติก็อธิบายหลักเกณฑ์ไว้ชัด
ว่ามันจำเป็นต้องแก้ไขให้ตรงกับลำนูนที่ระบุเอาไว้ยังไง
แล้วที่สำคัญก็คือที่บอกว่าใครที่เคยได้อยู่แล้วก็ได้ไปเนี่ย
ถ้าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ออกมานะ
แล้วคุณไม่ตรงนะ คุณก็ไม่ได้นะ

เพราะว่าเขาจะมีอยู่หากผู้สูงอายุที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
แต่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยความสุจริต
แล้วพอไปตรวจสอบพบว่าตามหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยมันไม่เข้าหลักเกณฑ์
ก็ต้องไม่ได้เพียงแต่จะไม่จะไม่เรียกคืนเท่านั้นเอง
ไม่เรียกคืนแต่ว่าตัดสิทธิ์จากที่คุณเคยได้จะไม่ได้
เพราะว่าเกณฑ์ใหม่ออกมาแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้แล้วไง
เพราะฉะนั้นใครที่ได้อยู่ตอนนี้เกณฑ์ใหม่ยังไม่ออกคุณได้เหมือนเดิม
แต่ถ้าเกณฑ์ใหม่ออกมาแล้วคุณไม่เข้าข่ายอย่างเช่นไม่มีรายได้
หรือมีรายได้ ไม่พอแก่การ ยังชีพ ยังชีพ
ถ้าคุณเขามองว่าคุณคุณไม่อยู่ในสองเกณฑ์นี้เนี่ยอันนี้คุณก็จะไม่ได้